ขึ้นไปบนรถแล้วก็หวังจะข่มขืนกระทำชำราวบนรถแบบซาดิตนะฮะ
หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะเขาทำไปทำไมลักพาตัวหรือเปล่าหรือผู้หญิงเขาไปทำงานกลางคืนหรือเปล่า
ก็มีการตั้งข้อสงสัยเมื่อวานสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ทำงานเป็นคนขับรถของเจ้านายแล้วก็เอารถของเจ้านายที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจไปก่อเหตุ
รับต้องการฉุดเพื่อไปมีอะไรแบบซาดิตบนรถแต่ผู้หญิงไม่ยอม
ไปดูภาพตอนนำตัวผู้ต้องหามาหน่อยครับ

ตำรวจก็ทำงานไวครับจับกุมได้เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาคุมตัวนายคนนี้ชื่อว่าณเดชน์สิทธิมโนมัยอายุ สี่สิบสี่ ปี
ชื่อเหมือนพระเอกแต่วีรกรรมนี่โอ้โหผู้ร้ายชัดเลยนะฮะ
ก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้นะฮะ
นำตัวมาสอนอทุ่งมหาเมฆมาสอบปากคำ
โดยผู้ต้องหาเองก็ถูกจับได้ที่บริเวณทางเข้าห้างแห่งหนึ่งย่านพุทธบูชาเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร

ฉุดผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นรถตู้โฟล์คสวาเก้นสีบรอนเงินที่บริเวณหลังสวนลุมพินี
เขาบอกว่าหวังจะมีเพศสัมพันธ์บนรถนะฮะเขาต้องการมีแบบซาดิตนะฮะ
เอาเทปกาวมัดมือนะฮะแต่ผู้หญิงเองก็ไม่ยินยอมก็มีการทำร้ายกันบนรถอะไรกันไป
ทั้งสามีของผู้หญิงเขาเห็นก็พยายามไปช่วยเหลือ
แต่ผู้ต้องหาก็ไม่ยอมปล่อยตัวผู้หญิงลงมาก็ขับรถหนีไป
ฝ่ายผู้ชายที่เป็นสามีก็เลยไปขวางแล้วก็กระโดดเกาะอยู่หน้ารถไอ้ตรงที่ปัดน้ำฝนนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปชนป้ายบอกทางทำให้ฝ่ายผู้ชายเนี่ยตกลงไปบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตที่บริเวณเชิงสะพานไทยเบลเยียม
หลังจากนั้นผู้หญิงก็อาศัยจังหวะกระโดดหนีลงมาแล้วก็บาดเจ็บนะฮะผู้ต้องหาเองก็หลบหนีไป
รถตู้ที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยสืบทราบไปเจอว่าจอดทิ้งไว้ข้างโรงงานแห่งหนึ่งแถวย่านบางประกอบธนบุรี
มีร่องรอยการชนที่บริเวณด้านหน้าที่เขาไปชนป้ายบอกทางที่เชิงสะพานไทยเบลเยี่ยมนะฮะ
ตำรวจก็เลยนำรถไปจอดไว้ที่สอนอทุ่งมหาเมฆนี่คันนี้ที่เข้ามา
ไปตรวจสอบพยานต่างนะแล้วก็มีการเชิญเจ้าของรถตัวจริงมา
สุดท้ายแล้วเจ้าของรถก็เป็นนายจ้างของผู้ก่อเหตุ
ก็เลยต้องมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนด้วย
พลตำรวจโทพักขพงศ์ พงเพตรานะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่า
แจ้งข้อหาเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาในกรณีขับรถชน

แล้วก็มีการพกอาวุธก็คือเขามีการพกกันไกลในการจี้ผู้หญิงด้วย
มีเพียงข้อหาฆ่าผู้อื่นคือข้อหาที่กระทำกับฝ่ายผู้ชาย
เขาอ้างแบบนี้เขาเนี่ยขับรถสะบัดสายไปสายมา
หวังจะสะบัดให้ผู้ชายเนี่ยหลุดออกไปส่วนผู้หญิง
เขาเห็นแฟนเขากำลังกระโดดไปเกาะก็พยายามช่วยแฟนนะ
ด้วยการกัดหูผู้ชายที่ขับรถนะ

ผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าคันหลังที่ขับตามมาเปิดไฟสูงใส่เขา
เขาก็เลยมองไม่เห็นเสียหลักแล้วก็ไปชนทำให้ฝ่ายผู้ชายเสียชีวิต
สำหรับรถที่ใช้ก่อเหตุเป็นรถของนายจ้าง
นายจ้างเขาเนี่ยทำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจรองเท้าแถวย่านสมุทรสาครนะฮะ
ผู้ต้องหาเป็นคนขับรถทำงานกันมาหกปี
คุณผู้ชมเจ้านายไว้เนื้อเชื่อใจให้กุญแจบ้านให้กุญแจรถ
เข้านอกออกในไปไหนมาไหนกันได้อย่างสะดวกสบายใจ
ก็ให้รถไปใช้อะไรคือระหว่างที่เจ้านายไม่ได้ใช้นะก็ขับรถไปนะฮะ
คือก่อนหน้าที่จะมีการแถลงการจับกลุ่มนะฮะคุณผู้ชม
คือน้องชายของผู้เสียชีวิตเองก็มีการไปลงบันทึกประจำวัน
ติดต่อรับศพพี่ชายที่สถาบันนิติเวศที่โรงพยาบาลจุฬาลงกร
แต่ว่าเอกสารไม่พร้อมก็เลยยังไม่สามารถนำศพออกไปได้
แล้วก็อยู่ระหว่างการหามรือกับคุณพ่อ
ให้ติดต่อรับศพแทนแทนภรรยา
ของพี่ชายซึ่งก็ยังไม่สะดวกมานะครับน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้อยู่กับพี่กับสะพ้ายหรอกนะแต่ก็ยืนยันว่าทั้งคู่เขาเป็นสามีภรรยากันจริง
มีการจดทะเบียนสมรสกันจริงหลายปีแล้วพี่ชายเป็นเสาหลักของครอบครัวส่งเงินให้พ่อใช้
ส่วนพี่สะพ้ายไม่รู้ว่าทำงานอะไรแต่ยืนยัน พี่สะพ้า ยคือฝ่ายผู้หญิง ไม่ได้ ทำงาน กลางคืนเก็บทีหลังสวยไหมฮะน้องเพิร์ล เก็บทีหลังสวยหรือเปล่าครับ
ตามที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงไปเดินมืดอยู่หลังสวน
ไปทำอะไรตรงนั้นถึงเดินฉุดไปได้ก็หลายคนยังตั้งข้อสังเกตอยู่
แต่ยืนยันว่าพี่สะพ้ายของเขาไม่ได้ทำงานกลางคืนอย่างแน่นอน
เป็นอันว่าจับได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จบไปนะคะ